หลายคนก็คุ้นเคยกับน้ำพริกปลาทูบ้าง

น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกแมงดาน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกกะปิ

เอาล่ะแต่ผมจะพาไปทานน้ำพริกที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยทาน

นี่พี่เขากำลังทำเลยนะครับ

บังดีนหรือว่านายสุดดีน
ซาชาอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
เป็นลูกชายเจ้าของฟาร์มซาชา

ดีนก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
เห็นคนทำผลิตภัณฑ์แพ้อื่นมาเยอะแล้ว

คิดว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าของเนื้อแพะได้เป็นอย่างดี

ก็ไปทำทานได้กับโรตี

หรือจะแค่ทานกับข้าวสวยร้อน

ดีนก็ลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง

ไปฟังกันหน่อยว่าบังดีนคิดยังไงถึง

บ้านเราชอบทานน้ำพริก ผมว่าทำไมเราผมว่าลองเอาเนื้อแพะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
เป็นน้ำพริกเนื้อแพะดู แล้วก็คิดว่าเออคงน่าจะเป็นอะไรที่ว่า
เป็นการสร้างรายได้เพิ่มได้มูลค่าหนึ่ง
ใครที่สนใจอยากจะลองทานดูนะครับ
ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้เพื่อที่จะได้โทรไปติดต่อสอบถามดูนะครับ
ผมย้ำหมายเลขแล้วกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สอง หก ศูนย์ สอง แปด นะครับโทรไปกันได้
หรือจะไปแวะที่ฟาร์มเลยก็ได้ไปชิมสดที่นั่นนะครับ
ที่ฟาร์มแพะซาชาโทรไปนะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนี่
เขาก็มีวิธีการทำให้ด้วยและที่สำคัญโทรไปก็ไปสั่งมานะว่า
อยากจะทานจังเลย ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ลองชิมดู